มาต่อเรื่องบรรยากาศของการเมืองกันหน่อยคุณผู้ชมนะครับ
วันนี้พลเอกประวิทย์ก็ออกมาพูดถึงการที่นายทักษิณนั้น
ออกมาแสดงความเห็นเรื่องของการจัดตั้งพักการเมืองในขณะนี้ครับ
ส่วนท่านนายกก็มีการนำคอรมอลร่วมกันปลูกต้นไม้เป็นต้นพยุงนะฮะ
เนื่องในวันรักต้นไม้ประจำปีครับ
ผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เนื่องในโอกาสวันรักต้นไม้ประจำปี
ก็จะจัดการบริเวณสนามย่าด้านหลังตึกไทยคู่ฟ้า
ขอให้ทุกคนช่วยกันปลูกต้นไม้เป็นแบบอย่าง

แล้วชี้มือไปบนท้องฟ้าสื่อถึงในหลวงรัชกาลที่เก้า
พร้อมกับบอกว่าเพลงต้นไม้ของพ่อนั้นเพราะดี

พลเอกประยุทธ์ก็ได้จูงมือพลเอกประวิทธิ
เดินลงจากฟุตปาดก่อนจะขึ้นไปปฏิบัติภารกิจบนตึกไทยคู่ฟ้าค่ะ
ขณะที่พลเอกประวิทย์ก็กล่าวถึงความเคลื่อนไหวของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับ
ก็ บอกว่าตอนนี้ฝ่ายความมั่นคงสั่งให้ใครทำอะไรไม่ได้
ต้องให้กรกตเข้าไปตรวจสอบคำพูดของนายทักษิณที่ออกมาพูดกับเรื่องของภาคการเมืองต่างๆที่มีการเปิดตัวจัดตั้งในขณะนี้
ซึ่งเรื่องการได้มาของจำนวนที่นั่งสอสออีกทั้งสิบปีที่ผ่านมานายทักษิณเองก็เคลื่อนไหวมาตลอดด้วยนะครับ
ไปฟังเสียงของท่านพลเอกประวิทย์กันหน่อยครับ
พูดมาทำไมไม่ไม่ถามบ้างอะ ทักษิณเนี่ยมาพูดถึงเรื่องพรรค คิดว่าคำพูดของ
พรรคของเขาอะ ฮะ คิดว่ามีผลกระทบอะไรกับการที่ ไปเอาพูดว่าพูดผิดหรือเปล่าดีกว่า อันนี้ต้องให้กกต อ่า เอ่อก็จะเมื่อถามอะไรผมล่ะก็ต้องให้
กรกตก็คิดดูสิ พูดอย่างนี้มันเกี่ยวข้องทุกพรรค พรรคเขาด้วยแล้วพรรคของเราด้วย
ประเด็นทั้งหมดทั้งมวลมันอยู่ช่วงท้าย
เสียงของท่านประวิทย์ที่บอกว่าเลือกตั้งแน่นอน
กุมภาเลือกตั้งแน่นอน

จะได้หรือเปล่า คือหลายคนก็รอดูแต่ว่าจริงๆนายกก็ย้ำชัดมาตลอด
ทั้งกับประเทศไทยทั้งกับนานาชาติ แล้วก็ได้ยินเสียง ต่างประเทศด้วย
เอกประวิทย้ำมาอีกคนนึงก็มีความหวังค่ะนะเราต้องมีความหวัง